เรื่องของการชนอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะพอตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถเฉียวชนกัน
เขาก็ไปตรวจสอบอะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยพอไปตรวจสอบแล้วไปเจอรถสองคันที่เป็นคู่กรณีกัน
แล้วคนนึงเนี่ยปรากฏใครเห็นไหมคะ จำได้ใช่ไหมคะอ๋อจำได้แล้ว ครับ
นี่คือคุณทวีไกรคุปนะคะเป็นคุณพ่อของคุณปรินาไกรคุปค่ะ
อดีตสสราชบุรีนั่นเองขับรถยนต์คันสีขาวไปเฉียวชนกับรถหรูเนี่ย
คันนี้แหละค่ะแล้วก็รถหรูคันนั้นเขาก็จอดขวางตรงหน้าของรถคุณทวีค่ะ
ก็ทั้งคู่เนี่ยทั้งคนขับเนี่ยฝ่ายสองทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ย
ไม่มีใครยอมลงจากรถด้วยนะคะมีร่องรอยเฉียวชนแบบนี้
ปรากฏว่าพอไปสอบถามนะคะนายทวีไกรคุปเจ้าตัวก็ชี้แจงแบบนี้ว่า
จะขับรถไปทำแอร์ซ่อมแอร์แถวนั้นตรงจุดเกิดเหตุ
ลืมของค่ะแล้วก็เลยวนกลับมาเอาค่ะลืมไว้ที่ร้าน
ปรากฏคุณทวีเขาเล่านะเขาบอกรถหรูมาปาดหน้าเขา
และยังมาจอดขวางเขาไม่ให้เขาได้ไปต่อด้วย
อะเดี๋ยวลองฟังเสียงเองค่ะเลยค่ะ ถ้าเขาขับรถเขาเสียหาย
ถูกชนเสียหายทำไมไม่แจ้งความล่ะ ทำไมไม่แจ้งความล่ะ
อยู่เฉยทำไมหรือไม่ออกบอกผมจะได้มาดูชนตรงไหนยังไงไงกัน
แล้วเรียกตำรวจมาดูในที่เกิดเหตุกัน และผมไม่รู้จริงๆ
นะถ้าทราบมาผมจะไปนั่นทำไม นะก็ลงมาคุยกันอะไรกัน
นะครับ จึงขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วย
นี่ค่ะที่คุณทวีชี้แจงบอกว่าก็ไม่รู้จริง
รถไปเฉียวชนกันตอนไหนก็ขอความเป็นธรรมให้ตัวเองด้วย
ทีนี้เนี่ยนะคะคือทางคุณทวีก็เหมือนกับให้ข้อมูลแบบนี้นะ
ว่าตอนเฉียวคือไม่ได้ยินเสียงไม่รู้เรื่อง
ในขณะเดียวกันลูกชายค่ะนายศรีหเดชไกรคุป
ก็บอกแบบนี้ด้วยนะคะว่าคือหูของคุณพ่อได้ยินเสียงไม่ชัดมานานแล้ว
เป็นไปได้ว่าตอนเฉียวชนกันพ่ออาจจะไม่รู้เพราะไม่ได้ยินเสียง
ก็เลยขับรถไปต่อตามปกติคู่กรณีเขาก็เลยคิดหรือเปล่า
ว่าพ่อไปเฉียวชนแล้วจะหนีก็อยากขอโทษคู่กรณีด้วยนะคะ

เพราะตอนที่สัมภาษณ์คุณทวีเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องพูดเสียงดัง

แล้วทางด้านลูกชายก็บอกต่อด้วยว่าที่ผ่านมาจริงเนี่ย
ทั้งตัวตัวเขาเองเนี่ยรวมไปถึงคุณปรินา
ขอร้องให้คุณพ่อเนี่ยเลิกขับรถแล้วจ้างคนขับรถมาให้
แต่ก็ไม่ถูกใจพ่อสักคนสุดท้ายพ่อก็ขับรถแบบนี้อีก
ส่วนทางด้านคู่กรณีรถหรูคันนั้นค่ะ
ก็เล่าแบบนี้ค่ะว่าขับรถอยู่เลนกลาง
เห็นรถยนต์ของนายทวีอยู่ดีกลับรถแล้วชิดซ้ายเลยนะคะ
แล้วรถลักษณะเหมือนหักขวาเข้ามา
ก็เลยทำให้เกิดการเฉียวชนกันนั่นเองค่ะ
ก็ไม่ได้มีใครลงมาเคลียร์กันจนกระทั่งตำรวจมานะคะ
นายทวีเองก็บอกนะวอนสังคมอย่าไปตรีตาว่าเขาชนและหนี
เพราะถ้าไม่ใช่ความจริงถ้าเกิดว่าเขาผิด
เขาก็ยินดีที่จะรับผิดชอบค่าเสียหาย
ตำรวจตอนนี้เอาเป็นว่าเชิญทั้งสองฝ่าย
ไปพูดคุยตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันก่อนค่ะ